ก็เลยพากันแห่ไปขอโชคขอลาบกันค่ะ
เอาล่ะเรื่องของดวงดีมาอีกแล้ว

นี่แหละค่ะกำลังเสี่ยงเซียมซีกันอยู่นี่นะคะ

ที่ตำบลหนองแม่ไก่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
เขาพบควายธนูที่คาวบอยฟาร์ม
หลังจากควายที่เลี้ยงไว้ในฟาร์มออกลูกมา
ซึ่งมีลักษณะสมบูรณ์ทุกอย่างและก็ตาย

โดยเป็นซากควายเพศผู้ขนาดเล็ก
น้ำหนักประมาณเก้าขีดนะคะมีรูปร่างที่สมบูรณ์เลย
ด้านนายเสกสรรมังกรแก้วหรือว่าอาจารย์สรรคงเวท
เจ้าของฟาร์มก็บอกว่าเจ้าควายตัวนี้
ตายลงในวันจันทร์ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม
ซึ่งเป็นพญาวันตรงกับเลิกตามศาสตร์โบราณ
ในการทำควายธนูก็เลยตั้งชื่อแบบ
รับทรัพย์รับทรัพย์หน่อยว่าน้องรับเงิน

นี่ค่ะนี่เป็นเจ้าน้องควายธนูเนาะ

ใช่เตรียมทำเป็นควายธนูตามความเชื่อ
เพื่อความเป็นสิริมงคลให้โชคให้ลาบนี่แหละ
พร้อมป้องกันพูดผีปีศาจและโจรผู้ร้ายได้ด้วยนะ

ชาวบ้านก็เลยแห่ไปขอโชคขอลาบทำพิธีกัน
และเสี่ยงเซียมซีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่แหละค่ะเซียมซีแห่ขอโชคขอลาบเสี่ยงกันเข้าไป
ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ร่ำขอให้รวย

เดี๋ยวเฮ้ย
มาแล้วเอาใครใครเห็นเป็นอะไรยังไงก็

เดี๋ยวเอาไปต้องไปหาเซียมซีอ่านไม่ใช่เหรอ?
ภาพมันก็ชัดเจนนี่มีโอ้โหมีแช่ภาพให้ได้ดูด้วย
พอพอพอใจหายใจคว่ำหมดวันนี้ยิ่งสามสิบเอ็ดอยู่
นั่นน่ะสิแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นย้ำกันอีกครั้งแล้วกันว่า
รายการของเรานะครับไม่ได้สนับสนุนให้คุณผู้ชมนั้น
ต้องไปหาลงหาเลขแล้วก็ไปงมงายกับเรื่องแบบนี้
เพียงแค่เรามานำเสนอเฉยนะครับว่าข่าวมันเป็นแบบนี้แบบนี้นั่นเอง
แล้วก็ย้ำนะใช้วิจารณญาณในการรับชม